สำหรับศึกเอเชียนคลับในรอบคัดเลือกซึ่งจะเตะในช่วงกลางปีนี้
ไทยเนี่ยก็เสนอตัวขอจะเป็นเจ้าภาพครับ
ก็ได้มีการ ปลดไทยนะครับออกจากรายชื่อที่
จัดการแข่งขันกีฬานาชาติระดับภูมิภาคทวีปแล้วก็ระดับโลกได้
ซึ่งนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมก็บอกว่า
ตอนนี้ครับทำหนังสือเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเอเชียนคลับในรอบคัดเลือก
เดือนมิถุนายนเป็นที่เรียบร้อยและน่าจะมีการเลือกเจ้าภาพหลังจาก
ที่รู้ผลการจับสลากแบ่งสาย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
แต่หากแต่ละประเทศนะครับร่วมกลุ่มเคยมีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขัน
หรือว่าสถานการณ์ในประเทศอื่นดีกว่าก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับไทย
ศึกเอเชียนคลับครั้งนี้นะครับ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนไทย
จะเป็นทีมวายโถสองซึ่งจะแบ่งเป็นหกกลุ่มนำแชมป์กลุ่มแล้วก็อันดับสองที่ดีสุด
จากหกกลุ่มเข้ารอบสุดท้ายไปแข่งขันที่จีนในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่กัมพูชา สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ก็เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็ส่วนใหญ่ใช้นักเตะรุ่นอายุสิบเก้าปีเป็นแกนหลัก
วันที่ เจ็ดถึงสิบ กุมภาพันธ์และมีอุ่นเครื่องหนึ่งนัด
ก่อนเดินทางไปกัมพูชาวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันต่อไป
วันที่ สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ทั้งสองนัดแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่ม
ส่วนบอลหญิงครับมีผลตรวจโควิดเป็นลบนะครับ
เดินทางถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเสร็จภารกิจชิงแชมป์เอเชีย
รอบสุดท้ายที่อินเดียก็มีการเดินทางเป็นสามกลุ่มนะครับ
กลุ่มแรกคือนักกีฬาที่กลับไปที่สหรัฐกลุ่มสองนะครับ
กีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มีผลตรวจโควิดเป็นลบเดินทางกลับถึงไทย
เมื่อช่วงเช้ากลุ่มสามที่ผลตรวจเป็นบวกอยู่นะครับ
ยังคงรักษาตัวที่อินเดียซึ่งมีเจ้าที่คอยดูแล
ก่อนจะมีกระโดดเดินทางกลับมาในภายหลังครับ
ทีมหญิงไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกอีกรอบหนึ่งนะครับ
รอบสุดท้ายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ
ก็จะร่วมกับไต้หวันแล้วก็ทวีปอื่นนะครับ
มีทั้งแอฟริกาสองชาติอเมริกาเหนืออเมริกาใต้
รวมเป็นสิบชาติเพื่อหาสามชาติสุดท้าย

ส่วนกรณีดราม่าค้างเงินเดือนของสโมสรอุดรธานี

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประธานสโมสรได้มีการไลฟ์เปิดใจว่า
ได้มีการขายทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัว
ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดรวมถึงธุรกิจที่สิงคโปร์

แต่ล่าสุดอดีตศูนย์หน้าของทีม
ก็คือดานุสรวิจิตปัญญาปัจจุบันอยู่กับสระบุรียูไนเต็ด
ในไทยลีกสามออกมาโพสต์ถึงอดีตต้นสังกัดว่า
ขออนุญาตใช้เฟซบุ๊คส่วนตัวสอบถามเรื่อง
ค้างจ่ายเงินเดือนที่มียอดค้างมากกว่าห้าเดือน
เขาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายสโมสร
ต้องการเรียกร้องค่าตอบแทนที่ควรจะได้
ตามสัญญาจ้างก่อนหมดสัญญาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ประธานสโมสรได้มีการทำหนังสือ
ผ่อนชำระจ่ายค่าจ้างร่วมกันลงนามทั้งสองฝ่าย

งวดชำระงวดแรกนะครับจ่ายมาแล้ว
งวดสองตามเดิมจะจ่ายสามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
แต่ว่าได้มีการเลยกำหนดการชำระ
จึงพยายามติดต่อสอบถามทุกวิถีทาง
แต่ยังไม่ได้รับการชี้แจงใดนะครับ